สำหรับกรณีที่มีครูไปข่มขืนเด็กนักเรียนนะคะ

โพสต์ภาพโป๊เปลือยของผู้หญิงคนหนึ่งด้วย

ซึ่งครูพระคนนี้ได้มีการไปแจ้งความแล้ว
และภาพที่ถูกโพสต์ก็เป็นภาพของภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของครูพละ
แต่เรื่องข่มขืนเกิดขึ้นจริงค่ะ
เป็นครูสอนภาษาจีนที่ไปข่มขืนเด็กนักเรียนมสองตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว
แล้วเมื่อวานเนี่ยครูสอนภาษาจีนคนนั้นก็ไปมอบตัวแล้ว
แต่สารไม่ให้ประกันตัวนะคะ
เมื่อวานนี้สารจังหวัดตลิ่งชันแขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันค่ะ
ก็ที่ศาลนี้นะคะพนักงานสอบสวนได้นำตัวนายบุญฤทธิ์
ซึ่งเป็นครูสอนภาษาจีนโรงเรียนหญิงล้วนที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ไปยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมถึง สามสิบ มีนาคม
เพราะว่าการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
แล้วก็รอผลตรวจพิมพ์มือผู้ต้องหาด้วย
สารพิจารณาคำร้องแล้วก็สอบถามผู้ต้องหาแล้วไม่ได้คัดค้าน

ทีนี้ต่อมาค่ะญาติของนายบุญฤทธิ์คนนี้เนี่ย
ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว
แต่สารพิเคราะห์แล้วไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
เพราะสารมองว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ย
อาศัยความไว้วางใจที่ตัวเองเป็นครูสอนภาษาจีน
ให้กับผู้เสียหายซึ่งยังเป็นผู้เยาว์อยู่
กระทำผิดตามคำร้องถือเป็นเรื่องร้ายแรงค่ะ
ประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัวด้วย
ว่าถ้าหากปล่อยตัวชั่วคราวอาจจะหลบหนีได้
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เลยคุมตัวนายบุญฤทธิ
ขังไว้ที่เรือนจำพิเศษธนบุรีนะคะ
อย่างที่บอกว่ากรณีของนายบุญฤทธิ์เนี่ย
เป็นคนละกรณีกับคุณครูพระ
ที่ตอนแรกเนี่ยถูกปล่อยเรื่องราวแล้วก็ถูกปล่อยเนี่ยค่ะภาพเหล่านี้ออกมา
คือเป็นครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
ล็อตแรกถูกปล่อยออกมาคือภาพนี้แล้วบอกว่าตัวการคือครูพละศึกษา
แล้วก็มีที่บอกว่าเนี่ยไปข่มขืนเด็กนักเรียนม๑
มีภาพถ่ายกับนู่นนี่นั่นแบบนี้
แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นการกลั่นแกล้งกัน
เพราะทางโรงเรียนเองก็มีการตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบ

ล่าสุดครูพระคนนี้ก็ไปแจ้งความกลับแล้วนะคะ

มีหลายคนเหมือนกันนะที่เมื่อวานเรานำเสนอข่าวไป
แล้วก็ส่งคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊กไลฟ์แล้วก็ในไลน์หน้าจอ
ว่าเขาต้องขอโทษครูพระด้วยเพราะว่าตอนที่รู้ข่าวตอนแรกเนี่ย
ด่าไปเยอะเหมือนกัน ออกตัวแรงไปเหมือนกัน ถูกต้อง
หลายคนก็รับผิดชอบในในฝีมือของตัวเองที่ทำไปด้วย